ก็รู้สึกดีค่ะ ก็ถ้าเราหน้าเหมือนกันแสดงว่าเราสวยเท่าๆกันทั้งวงการค่ะ รู้สึกยังไงเหรอ ไม่จริงค่ะ เพราะว่า

ทำหน้าทำตามาซิลิโคนทั้งหน้า

ก็แค่แบบว่าเหมือนเราอยู่ด้วยกันเขาก็เลยแบบเห็นว่าอยู่ด้วยกันก็เลยบอกว่าหน้าเหมือนกันเหมือนว่าเขาคิดแบบนี้กันมากกว่า

จริงๆแล้ว อืม จริงๆแล้วหน้าไม่เหมือนกันแต่แค่ว่าเราแต่งหน้าออกมาแล้วเหมือนกัน
ก็คือแต่งหน้าจากคนคนเดียวใช่มั้ยคะ
จริงๆก็คือล้างหน้าออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันเลย

หลายคนคิดว่าเราหมอเดียวกันนะคะ ต้องบอกค่ะว่าคนละหมอ
เดี๋ยวนี้กล้องฟุ้งฟิ้งหรือว่ากล้องฟูจิอะทำให้หน้าเหมือนกันทุกคน ใช่

ไม่เหมือนกันเลย อุ๊ย ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนค่ะ เนอะอืม
รู้สึกเฉยๆ เฉยๆ มากๆ เลยเนาะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีความสวยแตกต่างกันออกไป
ใช่แล้วจริงๆพวกเราเนี่ยไม่ภายนอกอาจจะไม่สวยมากแต่ภายในจิตใจเนี่ยสวยค่ะพี่
โอ้โห สวยสวยออกมาจากข้างในนั่น
เขาบอกว่าที่หน้าเหมือนกันเพราะว่าศัลยกรรมจริงหรือเปล่าพี่จี้ทำไมต้องศัลยกรรม ไม่
ไม่จริงค่ะ ลองจับจมูกดูได้ ไม่จริงค่ะ พวกเราไม่ได้ศัลยกรรม
อาจจะเป็นการแต่งหน้าที่แบบคล้ายๆกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้

ก็ออกมาจากคลินิกเดียวกันนะคะ

เดียวกัน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคือจริง ๆ แล้วอะค่ะ

แล้วแบบเด็กรุ่นใหม่ๆอะเขาก็เอาหน้าพวกเราอะไปให้หมอดู

เอานมแบบนี้ เอาหน้าแบบนี้อย่างนี้

ก็ไซส์ใกล้ๆกัน เพราะ ว่าหมอเดียวกันค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ

ก็คนละหมอดิคะจะเหมือนได้ยังไง
พ่อพิตตี้สวยค่ะเราก็เลยหน้าเหมือนกันค่ะ แรง
เทรนด์การแต่งหน้าของเรา มากกว่า ใช่ค่ะ
วิธีการเขียนคิ้วเขียนตา
เบอร์ขนตาหรือสีลิปสติก
กันได้อืม และที่สำคัญพวกกล้องฟุ้งฟิ้ง ที อาร์ อย่างเงี้ยอย่าไปเชื่อค่ะ
เพราะมันแต่งได้ตบหน้าได้ค่ะ
หนูว่า ว่า ไม่จริงแล้วพวกหนูว่าไม่อยากหรอก ไม่ ไม่ไม่รู้
แต่คนดูอ่ะชอบใหญ่ใหญ่มากกว่าอันนี้คือนมจริงค่ะนมจริง
ค่ะนมจริง ใช่อันนี้ก็จริง อันนี้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการนะคะ
เราเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเจ้าของสินค้า คือเราก็เหมือนเป็นตัวแทนเจ้าของสินค้าเนาะ
เรารู้ว่าผู้บริโภคต้องการแบบนี้ อยากเห็นแบบนี้เราก็จัดให้ค่ะ
ทำไมพี่ตี้ถึงต้องหน้าอกใหญ่ ไม่เห็นใหญ่เลย

ธรรมดามันไม่ต้องขนาดนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากให้
ถึงต้องนมใหญ่ มากกว่าเนาะ ถามว่าถ้า
นมไม่ใหญ่พี่จะมาหาหนูไหมคะ พี่จะ
มาหาหนูไหมคะ ไม่ มานั่นไงอืม เออ แต่หนูว่าหนู
ก็ว่าจะไปทำนมอยู่พอดีเลยค่ะ หนูว่ามันยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ โอ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นมอันนี้คือเป็นอกแบบว่าเล่นกล้าม มาค่ะ ทำไมต้องนมใหญ่คะ เดี๋ยวนะเก็บไป้ ก่อน ไก่ เป็น ตูดค่ะ หลายๆ
ทำแล้วค่ะ อันนี้ทำแล้ว ค่อยๆซ่อนรูป อันนี้คือทำแล้ว นะคะ คือ แต่ว่าก็คือทำแบบทำพอดีตัว

มส่วน ไม่ด้วยอาชีพงานของเรา

แล้วก็ดูมีหุ่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

พริตตี้กึ่งโมเดลค่ะ ไม่มีหน้าอก
ต้องบอกว่าเทรนด์สมัยนี้เขาฮิตเป็นแบบ

อ้าวไข่คะไข่อยู่ไหน
ลืมไปตัดไปแล้วติดปากไปนิดนึง

แบบหน้าหน้าพร้อมๆตอบๆเดี๋ยวนี้จะไม่ละค่ะ อืม

หน้าปลอมค่ะ ว้าย ปลอมค่ะ ยิ่งปลอม เท่าไหร่ยิ่งแบบว่าตามกระแสมาก เออ เออเออ ซื้อซื้อ

หน้าปลอมเท่าไหร่งานยิ่งเยอะค่ะ

ปลอมก็ต้องปลอมแบบน่ารักแบบเนียนๆนะคะ

ว่าแบบเอ้ยแบบนี้แบบธรรมชาติค่ะ